เอามาต่อกันที่ดาเอ็นโดรฟินกันบ้างดีกว่า
ไปถ่ายกับแฟนค่ะแฟนคนล่าสุดและคนปัจจุบัน
คือจะบอกว่าเผ็ดมากแซ่บมากแซ่บเวอร์จริงนะคะ
กับหนุ่มอเล็กซ์หวานใจตาน้ำข้าวของเขา
บอกเลยนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้ถ่ายแบบคู่กัน
แฟชั่นเซ็ตที่ได้เห็นคุณขาดูเอาเองพลิกยกสวนจริง
นิดาเอ็นโดฟีนะคะสายฝอที่แท้ทรู
เขาบอกอย่างนั้นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอะไร
หนุ่มไทยอาจจะไม่กล้าจีบดาหรือเปล่า
ดาก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็เบนเข็มมาทางสายฟ้อนล้วนเลยละกัน
หนุ่มอเล็กนี่ก็คบกันมาจะสองปีแล้วนะคุณ
ถ้าเกิดว่าเดือนมิถุนายนนี้ครบรอบสองปีของคู่นี้นะฮะ
แซ่บร้อนแรงโรแมนติกลงตัวเป๊ะ
ดูภาพแล้วหลายคนบอกว่าดาเอ็นโดฟินทำอะไรมาสวยขึ้นมาก
สวยจริงนะคะก็หลายคนบอกว่ามองแล้ว

มองละลายไปด้วยแล้วก็อดอิจฉาไปด้วยนะ
ก็แฟนหนุ่มของเธอนี่แหละเป็นลูกครึ่งอังกฤษแล้วก็กรีซนั่นเอง
จริงหนุ่มอเล็กนะคะไม่ใช่ในแบบมืออาชีพนะ

จริงแล้วเขาเป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงด้วย
ก็น่าจะเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
อืมโอ้โหแล้วก็
นอกจากที่ได้ถ่ายแบบแล้วก็ยังมีบทเพลงที่เพิ่งปล่อยมาด้วย

เพิ่งปล่อยวันที่ยี่สิบสี่ยอดวิวตอนนี้โอ้โหสองล้านกว่าแล้ว เหรอ
แต่ที่แน่เนี่ยเขามีการถ่ายแฟชงแฟชั่นกันแล้วแต่ไม่ใช่พรีเวดดิ้งเนาะ